ท่านผู้ชมครับที่ร้อยเอ็ดนะครับมีพระรูปหนึ่ง
เมาแล้วขับ ขับรถไปชนเนี่ยชนคนตายด้วย นะ ค่ะ
ถูกจับศึกแน่นอนฮะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
เหยียบให้ไป พี่พี่ พี่วางไม่ดีพี่ เธอเลิกนี้มาค่ะ

ชาวบ้านต้องช่วยกันจับฮะขับรถชนเขานะครับ
หนีมาหนีมาแล้วก็นี่ฮะรถไปหยุดอยู่ตรงนี้นะครับ
ชนคนงานที่กำลังสร้างถนนนะแล้วก็หนี
พอรถไปไม่ได้เปิดลงมาจากรถเนี่ยฮะ เดินเนี่ยฮะจะหนีอย่างเดียว
สุดท้ายชาวบ้านช่วยกันรุมจับตัวไว้ สภาพนี้ไม่ต้องสืบฮะ
เมาแน่นอนนะครับ นายรามฤทธิ์ อายุสามสิบเก้าปีนะครับ
พยายามจะหนีนะครับแต่ก็ถูกจับเอาไว้ได้นะครับ
ช่วงที่ชาวบ้านไปไล่จับเนี่ยตอนถูกจับ
กดไว้กับพื้นเพื่อรอเจ้าหน้าที่มาเนี่ยนะฮะโอ้โหคนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกยัง
ท่องนมงนโมท่องขถงคาถาบทสวดอะไรเยอะแยะไปหมด
นี่ฮะ ปกติเป็นพระเขาให้อยู่วัดสวดมนต์ไม่สวด
พอก่อเหตุก่อเรื่องก่อราวแล้วทำมาไปจะเป็นสวด
มาสวดอะไรตอนนี้ พอสวดเสร็จมีบทแผ่เมตตาด้วยนะครับ
สวดจนจบอะไรเสร็จตำรวจก็มาพอดีฮะตำรวจมาถึงก็ยัง
หยุดด้วยซ้ำนะครับนี่ตำรวจมาแล้วเนี่ยชาวบ้านก็ต้องมาช่วย
กันนะฮะเอาตัวขึ้นมาเพื่อให้ตำรวจควบคุมตัวไปดำเนินคดีต่อ
นะครับ ขึ้นมานี่หน้าก็เต็มไปด้วยฝุ่นไปหมด นี่ครับท่านผู้ชมครับ ก็ยัง
พึ่มพำพึ่มพำสวดมนต์ไม่หยุดตำรวจสอบถามจากชาวบ้านนะครับ
ส่วน นายคนนี้เนี่ยก็นั่งหลับตาสวดมนต์พึ่มพำไปเรื่อยนะครับ
ชาวบ้านบอกว่า อดีตพระรามวริศเนี่ย
ขับรถมาด้วยความเร็วสูงเสียหลักแหกโค้ง
ที่หน้าทางโค้งบ้านธวัฒน์บุรีตำบลธงธานีอำเภอธวัฒน์บุรีจังหวัดร้อยเอ็ด
ตรงนั้นเป็นช่วงการขยายช่องจราจรคนงานกำลังทำงานกันอยู่ที่เกาะกลางถนน
รถของพระรูปนี้พุ่งชนคนงานที่กำลังก่อสร้างถนนบาดเจ็บสองคนนะครับ
มีนายน้อยชื่นชมอายุแปดสิบสองปี กับนางอรพันธ์แก้วอำไพอายุสามสิบหกปีนะครับ
ส่วนในน้อยเนี่ยไปเสียชีวิต ในเวลาต่อมาทำให้เสียชีวิตหนึ่งศพบาดเจ็บอีกหนึ่งคนนะครับ
ส่วนรถของพระ ก็เสียหลักพุ่งไปชนอัดติดกับเสาไฟฟ้า
แล้วก็เป็นภาพอย่างที่เห็นที่ท่านเห็นนะฮะเขาก็ลงมาจากรถพยายามจะเดินหนีชาวบ้านก็ช่วยกันจับตัวไว้
แล้วก็เรียกตำรวจให้มาควบคุมตัวไป
รถที่ไปก่อเหตุเนี่ยก่อนจะชนคนงานก่อสร้างไปชนรถยนต์มาแล้วคันหนึ่งด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
ก่อนจะขับหลบหนีมานี่ฮะคันนี้ฮะ ยาริสสีแดงเนี่ย
เขาบอกเขาถูกชนแล้วก็หนีมาก่อนด้วยนะครับ
พอคุมตัวได้นะครับ พูดจาไม่รู้เรื่องเอกสารติดตัวก็ไม่มีนะครับจับตรวจแอลกอฮอล์นะ
นี่ฮะ ก็ พบว่าก็มีลักษณะของ การไม่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร่างกายนะครับ
นั่นก็แสดงว่าไม่ได้เมานะแต่น่าจะเป็นลักษณะของสติแตกนะ
หรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะครับไปคลุ้มไปคลั่งอะไรมาก็ไม่รู้
เอาเป็นว่าก็มีการชนแล้วหนีแล้วก็ขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ก็ต้องถูกแจ้งข้อหาแล้วก็จับศึกไปแม้จะไม่เมาแต่คุณก็ชนแล้วหนี
และที่สำคัญตอนนี้นะครับ ทางสำนักพุทธได้ประกาศแล้วนะครับเรื่องการขับรถของพระเนี่ยนะ
ปกติก็ไม่มีบรรยัติไว้ในวินัยส่งนะเพราะว่าในสมัยพุทธกาลสมัยนั้นก็ยังไม่มีรถอะ
ก็เลยเป็นลักษณะของโลกะวัชชะโลกติเตียนถ้าท่านจะขับไปไหนไม่มีลูกศิษย์วัดขับให้ก็ต้องด้วยเหตุจำเป็น
แต่ตอนนี้สำนักพุทธแจ้งไปยังกรมการขนส่งทางบกแล้วก็ตำรวจแล้ว ขอให้ยึดตามหลักของใบขับขี่
แต่เป็นพระทำใบขับขี่ไม่ได้ ก็เท่ากับว่าพระขับรถไม่ได้นะฮะ นี่ยังเอาขับกันอยู่เลยนะฮะตอนนี้ ครับ ค่ะ อืม ใช่ห้ามนะคะ